คุณผู้ชมคะเข้าใจแหละว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นสบาย
หลายคนก็บอกว่าอากาศมันดีเกินกว่าที่จะนั่งอยู่บ้านเฉย
หลายคนก็ออกไปดื่มไปกินกับเพื่อน
ขอย้ำนะคะถ้าดื่มแล้วไม่อยากให้ขับจริงมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ล่าสุดค่ะมีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์วิบากนะคะแหกโค้ง
แล้วก็เสียหลักเสียชีวิตอยู่บนสะพานข้ามแยกคลองตันอีกแล้ว
จุดเดิมกับจุดที่คุณโน๊ตเสียชีวิตที่สภาพเนี่ยคือศีรษะขาด

เมื่อวานนี้เจ็ดโมงเช้าเลยคุณผู้ชมสภาพนี้เลยค่ะ
รถจักรยานยนต์ชนราวสะพานข้ามแยกคลองตันนะคะ
ทราบชื่อผู้ตายก็คือนายจักริดศรีแสนอายุสามสิบหกปี

ใบหน้าด้านซ้ายลึกเข้าไปถึงกระโหลกศีรษะเลยค่ะ
สำหรับสาเหตุแพทย์ระบุว่าสมองฉีกขาด
จากการกระแทกอย่างแรงของศีรษะกับของแข็งนะคะ
ซึ่งนายอภิชาติพวงเพชรเพื่อนเขาบอกว่า
เขาขับกระบะยี่ห้อฟอร์ดสีแดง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
เขาบอกว่าเขาขับกระบะสีแดงเนี่ย
ขึ้นสะพานไปมุ่งหน้าไปลงถนนเพชรบุรีตัดใหม่

ก็เห็นมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายขี่แซงซ้ายรถเข้าไป
แล้วก็พุ่งชนราวสะพานเต็มเลยค่ะ

นี่นี่ลักษณะนี้เห็นไหมแซงซ้ายมาเสร็จ

ถลายไปตามราวสะพานประมาณยี่สิบเมตร
แล้วก็เห็นชัดเจนเลยว่าหัวคนขี่อะ
ฟาดกับราวเหล็กจนหมวกกันน็อกแตก
นายพิชาติยืนยันนะคะว่ารถเขาไม่ได้เฉียวชนมอเตอร์ไซคันนี้เลย

ทีนี้คนที่อยู่กับผู้ตายคนสุดท้ายก็คือเพื่อนที่ไปนั่งดื่มกินด้วยกันค่ะ
คุณอ้นนะคะเป็นเพื่อนสนิทผู้ตายเลย
คือเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งกินข้าวสั่งสรรค์กับผู้ตายตั้งแต่ตีสามค่ะ
แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านตอนประมาณสักหกโมงเช้า

คุณอ้นก็รู้สึกมันยังไงไม่รู้มันตะหิดตะหิดอะค่ะ
ก็ขี่ตามไปขี่ขึ้นสะพานข้ามแยกคลองตันตามไป
แล้วสิ่งที่เจอก็คือมอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุอยู่บนสะพาน
เห็นคนล้มลงไปสภาพเลือดท่วมหน้านอนแน่นิ่งก็จอดรถลงไปช่วย
ปรากฏว่าสังเกตเห็นนาฬิกาข้อมือแล้วก็ลักษณะการแต่งตัว

มันชุดเดียวกับเพื่อนยังไงไม่รู้อะ
พอดูมอเตอร์ไซค์ดีเท่านั้นรู้เลยค่ะ
เพื่อนที่เพิ่งแยกจากกันมานี่แหละ
พอเห็นว่าเป็นเพื่อนนะเขานั่งร้องห่มร้องไห้
ช็อกอยู่ตรงนั้นเลย เรายังไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนเรา แต่เราสังเกตว่า เอ๊ะทำไมนาฬิกามันคุ้น
สองผัวเมียที่ว่าเขามาจับนะที่เขาเห็น ว่าเอ้ยเขาเขาชนเนี่ยแล้วรถเขา
ไหน เขาบอกว่ารถอะถลายไปไกลประมาณ ยี่สิบเมตร ไอ้เราก็วิ่งไปเลยว่าเอ้ย

เพื่อนกูแน่นอนวิ่งกลับมา

คือตอนกลับทุกคนแยกย้ายกินข้าวเสร็จปุ๊บ

ว่าคนขับทางไหนแต่วันนี้
บังเอิญเหมือนโดนจิตโดนใจให้พี่ขึ้นสะพานมา

พี่คิดว่าคงไม่มีใครรู้ว่า

เหมือนเขาโดนจิตโดนใจพี่ให้ขึ้นสะพานมา

ทางครอบครัวก็นำศพนายจักริดไป

ลูกบอกไว้ว่าหลังปีใหม่จะมาหาแม่

แต่สุดท้ายแม่ก็ต้องเป็นคนรับร่างลูกกลับมา นะครับ

ก็ถือว่าเป็นจุดโค้งอันตรายเหมือนกันนะฮะ